ดูกันหน่อยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูทั้งแม่น้ำปิงแล้วก็แม่น้ำยมเลย
เอาแม่น้ำยมก่อนละกันค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแม่น้ำยมเนี่ยมันกัดเซาะ
กัดซ้อตลิ่งพังลงมากลางดึกทีนี้ทำไงอะน้ำหลากสุโขทัยก็หนักเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านนี่ต้องหนีน้ำกันนี่ น้ำมาไวมาแรงแบบนี้
มาดึกเหรอ ใช่แล้วมอเตอร์ไซค์เป็นไงก็ต้องย้าย

โอ้ไม่น่าจะได้นอนหรอกดอมเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็เกิดขึ้นสี่ทุ่มแล้ว แม่น้ำยมเนี่ยไหลเชี่ยวกัดเซาะริมตลิ่งแม่น้ำยมตรงบ้านวังหินที่ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ครับ
ลิ่งพังสิคะมวลน้ำก็ทะลักมาท่วมบ้านของชาวบ้านโอ้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอน
รีบย้ายข้าวย้ายของโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์อทุลักทุเลมากๆนะคะ
อบตเองต้องลงพื้นที่เอากระสอบทรายมาวางแนวขอบตลิ่ง
จะได้ชะลอความแรงของน้ำแล้วก็คิดว่าวันนี้ จะมีมวลน้ำเนี่ย
หลากเข้ามาอีกแล้วก็จะทำให้ตำบลปากแควถูกน้ำท่วมมากขึ้น
ก็เลยต้องเตรียมความพร้อมค่ะทั้งเรื่องของแผนการอพยพ
แล้วก็ศูนย์ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยเอาไว้ส่วนสถานการณ์น้ำโดยรวมของสุโขทัยเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่ามวลน้ำที่จะไหลบ่าเข้าท่วมตัวเมืองสุโขทัยเนี่ยนะมาจากอ่างเก็บน้ำ
แม่ม็อกอยู่ในอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยน้ำก็ล้นสปิลเวย์ออกมา สองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
มวลน้ำตรงนี้ไหลลงคลองแม่ถันคลองแม่ทุเลาแล้วก็ลงมารวมกับแม่น้ำยมที่สุโขทัย
จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมสูงขึ้นกัดซ้อตลิ่งพัง
แล้วก็คาดว่าระดับน้ำน่าจะสูงขึ้นอีกนะคะเพราะว่าฝนยังตกหนักอยู่ในพื้นที่ที่
น้องสุโขทัยดูข่าวเช้าของเราอยู่ตอนนี้หรือเปล่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ฝนน้ำ
เยอะขนาดไหนส่งข้อความมา บอกกันได้นะคะ อืมโอ้โหเป็นห่วงเลยนะพื้นที่รับน้ำต่อเนี่ย